มีเจ้าของบาร์แห่งหนึ่งบอกว่าเจอมาเฟียต่างชาติเขาแล้ว
นะบุกมาถึงหน้าร้านมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ถีบประตูร้านนี่เดินมาอย่างนี้นะฮะ นี่เหรอโอ้โห
หลายคนด้วยโอ้โหเหมือนในหนังฝรั่งเลยนะ
มากันล่ะนึกว่ามาคนเดียวอ๋อนั่นคือแก๊งเขาทั้งแก๊งเลยเหรอคะ
ใช่นี่ฮะอันนี้มุมด้านนอกนะที่จะเห็นอย่างนี้นะฮะ
กำลังถีบถีบอยู่เนี่ยนี่อันนี้ด้านในโอ้โหเห็นไหม
นี่ขนาดประตูเหล็กม้วนนะ โอ้โห อุ้ยถีบทะลุเลย
เรี่ยวแรงขนาดไหน เสร็จแล้วเนี่ย นี่ถีบไม่พอนะฮะ
มีชูนิ้วกลางใส่กล้องอ่า เดี๋ยวนี่นี่นี่นี่ เกิดอะไรขึ้น
อ่ามีกล้องวงจรปิดใช่ไหมอ่าเขามีกล้องทั้งมุมหน้ามุมหลังเลย
คุยกับกล้องด้วย อ่าเขาเห็นกล้องมุมนู้น
แล้วมุมนี้ก็มีนะโอ้นี่เรียกเพื่อนเหรอเรียกเพื่อนไหมเนี่ยอันนี้
สงสัยหรือเรียกใครก็ไม่รู้หรืออาจจะส่งสัญญาณว่ามาเลยมาเลย
สุดท้ายเนี่ยก่อนจะจากไป ฝากร่องรอยเอาไว้หน่อย ทำไมคะ
ทำอะไรอะ ปัสสาวะ เมาหรือเปล่า
เมื่อกี้รอยเท้าฝากไปแล้ว อันนี้ฝากร่องรอยเพิ่มเอาไว้หน่อย
สองคดีเลยนะ ถามว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น ทำไมต้องมาทำขนาดนี้
นั่นสิคะ คุณนัทธิดานะฮะอายุยี่สิบแปดปีเป็นเจ้าของผับแห่งนี้
เป็นลักษณะบาเบียไม่ใช่ผับหรอกร้านตรงนี้เป็นบาเบีย
อยู่ที่พัทยานะครับทุกผู้ชมครับซอยบัวขาวนี่คุณนัทธิดานะฮะ
คุณนัทธิดาบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์ตามภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ย
แฟนนุ่มของเธอนะซึ่งน่าจะเป็นชาวต่างชาติ
มีปัญหากับนี่แหละกลุ่มชายชาวต่างชาติด้วยกัน
แล้วตำรวจสพเมืองพัทยามาระงับเหตุก็แยกย้ายกันไปแล้วนะ
ค่ะ อืม คิดว่าเรื่องจะจบไปแล้ว แต่นี่แหละฮะกลางดึกคืนที่ผ่านมา
กลุ่มพวกนี้เนี่ยมาหาเรื่องอีกนี่ฮะคือทีแรกเนี่ย
กลับไปแล้วยกพวกกลับมามาถล่มหน้าร้าน
เธอก็เลยเอาหลักฐานจากภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ย
ไปแจ้งความกับตำรวจนะครับเพราะพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย
โอ้โหทำเหมือนกับเป็นมาเฟียต่างชาติเลยทั้งที่มาอยู่ในประเทศไทย
ทำให้เธอเนี่ยหวาดกลัวมาก ร้านก็พังเสียหาย
พนักงานที่ร้านก็กลัวกันมาก ใช่เราเป็นคนไทยเราอยู่บ้านของเราเอง

ที่ร้าน เมื่อวานหนูก็ไม่ได้เข้ามา
หนูกลัวทำไมหนูอยู่ในบ้านของตัวเองแต่หนูต้องกลัว
ฝรั่งที่จะมาทำร้ายหนูแล้วไม่มีใครดูแลเราได้
หนูอยากให้ดูแลในจุดนี้ด้วยค่ะ อ่าล่าสุดเราถามไปยังสภ.เมืองพัทยานะครับ
ตามทั้งสองฝ่ายมาคุยกันแล้วเขาก็เจรจากลายเกลี่ยกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
สามารถตกลงกันได้เรียบร้อยทางฝั่งเจ้าของร้านก็เลยถอนแจ้งความไป
หวังว่าจะจบลงได้ด้วยดีนะ ครับ หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก